คุณผู้ชมคะมาถึงข่าวนี้เชื่อว่าหลายคนรอคอยอยู่
เรื่องเกี่ยวกับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ที่มติคอรมอออกมาเพิ่มเติมนะคะ

จะยืดให้จ่ายเป็นหกเดือนก็คือยาวไปจนถึงเดือนกันยายน
รวมแล้วเนี่ยจะได้คนละ สามหมื่น บาท เดือนละ ห้าพัน บาทนะคะ ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่มีการโอนเงินมาแล้ว
หลายคนนะคะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีตั้งแต่ตีหนึ่งที่ผ่านมา
โดยเรื่องนี้ค่ะนายลวรนแสงสนิท
ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
บอกนะคะว่าสำหรับล็อตแรก
มีผู้ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้ว
จำนวน๑ล้านหกแสนคน
จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชี ห้าพัน บาท
วันนี้จะมีผู้ได้รับการโอนเงิน
ประมาณ สองแสนแปดหมื่น คน
ส่วนวันที่เก้าเมษายนพรุ่งนี้ค่ะ
คือจะมีคนที่ได้รับจำนวน เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพัน คน
แล้ววันมรืนคือวันที่ สิบ เมษายน
จะมีผู้ที่จะได้รับเงินจำนวน หกแสนสี่หมื่นสี่พัน คน

จะมีผู้ที่ได้รับเงินประมาณล้านหกแสนคน
ใช่ค่ะแล้วก็จะทยอยจ่ายทุกวันตามผลการคัดกรอง
ก็คาดว่าจะมีผู้ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ
ไม่เกินแปดล้านราย
แต่ว่าลงทะเบียนมากันเนี่ยโอ้โหยี่สิบสี่ล้านกว่าคนนะคะ

สำหรับคนที่ไม่ผ่านคุณสมบัติ

และคนที่คุณสมบัติยังไม่ชัดเจน
หมายความว่าคือยังเป็นกลุ่มสีเทาอยู่
ว่าจะต้องอาจจะต้องมีรูปหน้าร้านมาประกอบ

กลุ่มคนที่ไม่ผ่านแน่นอนที่ถูกตัดสิทธิ์แน่นอน

กลุ่มอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี สิบเอ็ด ล้านราย อันนี้ในประเทศเลยนะ
อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ไม่อยู่ในระบบแรงงานอีก สิบเอ็ด ล้านราย
กลุ่มเกษตรกร สิบเจ็ด ล้านราย
คือเขาบอกว่ามีกลุ่มเกษตรกรบางคนเนี่ย
เขาทำอาชีพอื่นด้วยคุณเช่นเป็นเกษตรกรด้วย
แต่ว่าช่วงว่างเว้นจากการทำนา
ก็มาขับรถรับจ้างหรือมาขับแท็กซี่อะไรอย่างนี้
แต่ว่าถือว่าได้รับการช่วยเหลือจากภาคของการเกษตรแล้วนะครับก็จะไม่ได้
ส่วนกลุ่มที่ สี่ พนักงานรายได้ประจำในระบบประกันสังคม
มาตรา สามสิบสาม สิบเอ็ด ล้านรายไม่ได้แน่นอน
กลุ่มอื่นเช่นข้าราชการสองล้านรายไม่ได้แน่นอน
แล้วก็กลุ่มกำลังแรงงานที่ว่างงานเรียนหนังสือ หก ล้านรายไม่ได้แน่นอน

ค่ะ แล้วนี่ดิฉันอ่านนะ คุณสืบสกุลนอกจากที่คุณบอกเนี่ย
ยังเห็นมีเพิ่มเติมมาด้วยก็คือพวกกลุ่มที่ขายของออนไลน์
แล้วก็โปรแกรมเมอร์รวมถึงคนงานก่อสร้าง
แล้วก็ผู้ที่รับบำนานนะคะเอออะทีนี้คุณผู้ชมนี่อ่านข่าวไป
อีกตานึงก็มองจอคอมเมนต์ของคุณผู้ชมไปเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเห็นมีคอมเมนต์มาเรื่องที่บอกว่าอุ๊ยบางคนคนที่เขาได้แล้ว ครับ
เขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่าเขาไม่ได้เดือดร้อนกับเงินห้าพัน
ไม่ได้เดือดร้อนจริงแต่ได้เงินนะ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาได้รับการโอนเงินวันนี้แหละ
แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าดูสิ ห้าพัน บาทเข้าบัญชีแล้วค่ะ
ก็แค่เศษเงินหลังตู้เย็นโอ้โห
แล้วพอเขียนแบบนี้ดูสิคนเข้าไปถล่มเลย

แล้วชาวเน็ตเนี่ยนะก็ยังไปส่องดูชีวิตเขาอีก
ว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเป็นยังไง
แล้ว คนก็คอมเมนต์จนทำให้ต้นโพสต์คือผู้หญิงคนนี้
ต้องออกมาบอกว่าขอโทษนะคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ขอโทษค่ะรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
แล้วก็ระบุว่าตนเองแค่ประชดรัฐบาลเท่านั้น
แต่ก็ไม่ควรโพสต์อะไรแบบนี้ออกมานะ
ใช่เอาจริงคือยังมีคนที่เขาต้องการเงินห้าพันตรงนี้
ต่อลมหายใจต่อชีวิตเขานะ
บางคนเนี่ยมีส่งคอมเมนต์มาแบบผมเนี่ยค้างค่าเช่ามาสองเดือนแล้ว
ค่าเช่าห้องไหนเงินที่จะไปเชื่อที่ร้านค้าไว้
เอามาซื้อข้าวกินอีกผมยังไม่มีตังค์ใช้หนี้เขาเลย
ย้ำนะคุณผู้ชมค่ะกลุ่มที่จะถูกพิจารณาก่อนเนี่ย
ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมแล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
เราขึ้นกราฟิกให้อยู่หน้าจออย่างเช่นคนที่ขายลอตเตอรี่
คนที่ขับรถแท็กซี่พี่โชเฟอร์ทั้งหลาย
พี่วินมอเตอร์ไซค์คนที่ประกอบอาชีพมะคุเทศ
หรือว่าพวกค้าขายร้านอาหารอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมส่งมาได้บอกกันได้ผ่านทางไลน์หน้าจอ
ส่วนที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นี่คือกลุ่มที่ไม่เข้าเกณฑ์นะคะ
เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วใช่ค่ะตามนี้เลยนะคะ